ผมพาคุณขวัญคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของราคามะนาวกันหน่อย
หลายบ้านบ่นช่วงนี้ทำไมมะนาวแพงเหลือเกินนะฮะ
มะนาวตอนนี้ราคาขยับปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะช่วงปีใหม่
หลักปัจจัยสำคัญก็มาจากหนึ่งผลผลิตมันลดลง
เพราะเจอฝนชุกก่อนหน้านี้บางทีมันก็เน่าไม่ทันได้เก็บมาขาย
ความต้องการใช้มะนาวต้องการซื้อมะนาวมันมีมากขึ้น
เพราะช่วงนี้เทศกาลกำลังจะมาถึงแล้ว
หลายบ้านเตรียมจะหุงหาอาหารทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงปีใหม่
ความต้องการมันเยอะแต่ผลผลิตไม่พอราคาก็เลยดีดสูงขึ้นนะครับ
ดูฮะป้ายปักเอาไว้ หกสิบ บาทบ้าง ห้าสิบ บาทบ้าง
แม่ค้าก็บอกว่าไม่ต้องตกใจนะช่วงนี้ราคามันเป็นไปตามกลไก
คือราคามะนาวแป้นบ้านแพ้วเนี่ย
บอกว่าคือปุ๋ยดีน้ำดีลูก ใหญ่ให้น้ำเยอะเม็ดน้อย ค่ะ
ราคามันสูงก็เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเดี๋ยวผ่านไปราคาก็จะปรับย่อลงมา
ถ้าปลูกเองมันก็ไม่ได้ผลผลิตตามที่หลายคนต้องการ
ดังนั้นก็อาจจะต้องเผื่อใจทำใจหน่อยนะครับ
คือเขาบอกว่าเมื่อก่อนขายรับมากระสอบ ยี่สิบ กิโลกรัม
จะขาย ห้าร้อย ปัจจุบันบวกขึ้นมาเป็นกระสอบละ แปดร้อย
ขายปลีกก็มีตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบ
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ความสวยความงามของแต่ละลูกด้วย

คือนอกจากนี้เนี่ยผักชีช่วงนี้เองก็อาจจะมีราคาขยับสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ

ราคามันก็ปรับตัวกลับมาปกติ
ผมไปคุยกับแม่ค้าร้านน้ำหลังสตูดิโอของเรา
บอกว่าก็ไม่ได้แพงทุกร้านแล้วแต่ร้าน

คือถ้ามันของดีหน่อยคุณภาพสูงหน่อย
ราคาก็อาจจะแพงนิดนึงรับได้อยู่แม่ค้าบอกนะฮะบางส่วน
เดี๋ยวกลับไปเดินตลาดแถวบ้านดูหน่อยซิ ว่าราคามันเท่าไหร่อืม